แห่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูนะฮะมีรถคันหนึ่งจอดอยู่นะครับ
เดี๋ยวขอดูภาพเลยเนี่ยเขาก็ลงมาซื้อของ
ฝ่ายหญิงลงมาก่อนเป็นร้านขายของชำ สามีภรรยา
ดีนะอีกคนก็ลงมาจากรถด้วย ใช่
สามีเนี่ยเหมือนทำอะไรในรถเสร็จปุ๊บนึงก็ค่อยเดินลงตามภรรยามา
ภรรยาลงมาก่อนแล้ว ลงมาแล้วค่ะสามีเดินลงมาแล้ว
คุณผู้ชมจังหวะนี้ดู โอ้โห ดูนะฮะฟึบ

คือกำลังคิดว่าถ้าเกิดฝ่ายสามีไม่ได้ลงจากรถตามภรรยามาจะเกิดอะไรขึ้น เพราะเข้าด้านฝั่งคนขับเต็มๆเลยนะ ฮะ ใช่ ค่ะ
แล้วนี่เขาลงมาเดินประมาณห้าเก้าเองนะครับ คือโชคดีที่คนที่เขาอยู่ในรถยนต์คันนี้ที่ถูกชนเนี่ย
เขาลงมากันแล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อย นะจากแรงกระแทกกระเด็นเข้ามาตรงเนี้ย ค่ะ
ด้านในร้านที่พุ่งเข้ามานี่คือก็ไม่เข้าไปถึงข้างในนะ
ไม่โดนคนนะ ส่วนคนขับเล็กซัสนี่ก็บาดเจ็บนะครับท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบไปขยายผลต่อนะครับว่าเสียหลักกันยังไงแล้วถึงวิ่งพุ่งเข้ามาแบบนี้ได้นะครับ
เห็นไหมฝ่ายคนขับรถเก่งก็แบบมายืนแบบโอ้โหงงเลยอะ งงจริงจริงค่ะ
ก็จอดรถอยู่ดีดีอะ โอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ
ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะฮะ ใช่ค่ะ